คนที่เรากำลังจะเล่าในคลิปต่อไปนี้เนี่ย

เมื่อวานเราเล่าเหตุการณ์นี้ไปแล้วเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
ที่มีคุณลุงวัยหกสิบเก้าปีเป็นคุณตาก็ได้แล้วเพราะจะเจ็ดสิบปีแล้วอะ

ขับรถกระบะมาคนเดียวจะเข้าไปตรวจเช็คสภาพรถมันเป็นร้านเหมือนตรวจเช็คสภาพรถเนี่ยค่ะ
คุณตาขับกระบะเข้ามาแล้วนะแล้วเห็นรถเบนท์เนี่ยปาดฟ้าบเข้ามาเลยค่ะ

ปาดปุ๊บเปิดประตูลงมาเลยนี่ชายเสื้อดำลงมาเสร็จปุ๊บไม่พูดพร่ำทำเพลงต่อยเข้าไปหนึ่งทีที่ขมับซ้ายคุณลุง
ตาก็ยกมือขอโทษว่าขอโทษเพราะไม่อยากมีเรื่องมีราวไม่จบค่ะเนี่ย
ขู่บังคับบอกลงมายังไงก็ต้องลงมากราบขอโทษแม่ผมที่อยู่ในรถ
เพราะว่าตอนที่คุณชะลอรถเนี่ยทำให้แบบแม่ผมหัวกระแทกคอนโซลเนี่ย
คุณตาต้องนั่งลงกับพื้นแล้วกราบอยู่สองรอบนะคะ
ตอนนี้ยังหาตัวคนขับเบ้นคนนี้ไม่เจอเลยนะครับเพราะว่าถือว่าทำร้ายร่างกายด้วย
คุณตาโดนต่อยเข้าไปที่ขมับแจ้งความไว้แล้วนะคะแล้วก็บอกด้วยว่าจะไม่ยอมความ
ทีมข่าวเราไปพูดคุยกับคุณตาที่ขับกระบะคันนี้ค่ะ
คุณตามนตรีสาคุณหรือคุณตาน้อยอายุหกสิบเก้าปี
เป็นชาวบ้านสำโคงอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นนะคะ
คุณตาน้อยเล่าให้ฟังแล้วก็โชว์บาดแผลบนใบหน้าที่ถูกต่อยด้วย
บอกตอนนี้ยังเจ็บหน้าอยู่เลยเคี้ยวข้าวลำบากด้วย
คุณตาเล่าบอกว่าเมื่อวันศุกร์เมื่อวานซืนอะ
ตาขับรถไปต่อทะเบียนรถในตัวอำเภอ
พอถึงทางเข้าหน้าร้านก็ชะลอรถพร้อมกับตบไฟ
เพื่อจะเลี้ยวเข้าร้าน
ซึ่งก็เป็นวิถีปกติในการขับรถนั่นแหละ
ตาบอกตามองกระจกหลังแล้วนะ
เห็นรถคันข้างหลังอยู่ห่างประมาณสักห้าสิบถึงหกสิบเมตร
ก็เลยหักเลี้ยวเข้ามาจอดในบริเวณร้าน
เท่านั้นแหละรถคันที่ตามหลังจี้มาเลยแล้วก็ปาดหน้า
เดินลงจากรถมาชกเข้าที่ขมับซ้ายหนึ่งครั้ง
แล้วก็บอกว่าตาน้อยไปขับรถปาดหน้าเขา
ตาแกก็ตกใจอะอารมณ์คนแก่มาคนเดียวด้วย
ก็ยกมือไหว้ขอโทษเพราะก็ไม่รู้ว่าอีกฝ่ายมีอาวุธอะไรหรือเปล่า
อีกฝ่ายยังพูดด้วยว่านี่เห็นว่าเป็นคนแก่นะไม่อยากจะทำอะไรมาก
เป็นวัยรุ่นนี่ฆ่าให้ตายไปแล้วพูดถึงขนาดเนี้ย
แต่แค่ไหว้ขอโทษไม่จบโดนต่อยขมับไม่จบ
เพราะผู้ชายคนนี้ บอกตาน้อยบอกลงมาไปกราบขอโทษแม่เขาเดี๋ยวนี้
ต้องลงไปนั่งกราบขอโทษสองรอบอะค่ะ
ก็ถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่าเจ็บตรงไหนไหม
ซึ่งแม่ของชายคนก่อเหตุก็บอกว่าเออเจ็บที่หน้าผากนิดหน่อย
ตาน้อยแกก็ขอโทษแล้วก็เดินออกจากรถมา
ซึ่งตอนนั้นคนเห็นในการเยอะมากนะคะพนักงานในร้านเห็นกันหมดเลย
แต่ไม่มีใครกล้ามาช่วยเพราะกลัวโดนลูกหลง
คนนุ่มเนี่ยจะขายตายฮะหัน ครับแต่มันก็คู่ให้
ไปไหว้แม่มันอีก ตอนนั้นเขาย่านอยู่บ่ตอนนั้น โอ้ตอนนั้นก็ย่านอยู่ครับ
ย่านกับกลัวจนถือมันมันถือคนไหนก็ต้องขอเขาให้มาผิดตะก้อนยกมือขอโทษมันผลละครับ
ตาน้อยแกก็โทรหาลูกให้มา
มารับหน่อยเพราะว่าก็ยังขวัญเสียอยู่

อายุมากแล้วทำไมต้องมาถูกทำร้ายแบบนี้

ไอ้ที่ขับรถปาดหน้ากันตีกันฆ่ากัน
แต่ไม่เคยคิดเลยว่าจะเกิดขึ้นกับพ่อของตัวเอง

เพราะรู้สึกว่าไม่น่าจะทำกันขนาดนี้
พ่อเป็นคนไม่เคยขับรถเร็วหรือว่าหวาดเสียวอะไรเลย

เพราะฉะนั้นเธอบอกเป็นไปไม่ได้ที่พ่อจะไปขับรถปาดหน้า
อยากให้ตำรวจตามตัวผู้ชายคนนี้มาดำเนินคดีให้หน่อย ครับ ผู้เฒ่ายอมรับอยู่ว่าเราเป็นผู้เฒ่า เราก็สิคือเราสิไปปาดเขาตอนไหนเขาก็บ่ฮู้จังซี่นะเราก็สิบ่รู้โตคือจังไดแต่ว่าเขาก็ขอโทษขอหยัง
เขาแล้วเขาก็น่าสิโอเคว่าน่าสิไป
ทีมข่าวเราไปที่เกิดเหตุด้วยนะคะ
ลงไปพื้นที่ที่สถานบริการตรวจสภาพรถ
แต่ว่าวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาวันอาทิตย์เนี่ยเขาปิดให้บริการ

ก็เลยไปสอบถามเจ้าของอู่ซ่อมรถที่อยู่ฝั่งตรงข้าม

เพราะได้ยินเสียงเบรกเอี๊ยดดังลั่นเลย
แล้วพอมองไปก็เห็นรถเบนท์เนี่ยเบรก
แล้วก็ค่อยขับจี้ตามกระบะเข้าไป

แต่ก็ไม่รู้แหละว่าใครถูกใครผิดอะไร
แต่ก็ไม่คิดว่าไม่น่าจะทำกันขนาดนี้อะ
ที่ครับสอนแล้วก็ตัดหน้าเลยนะ ก็บดถึงกับต่อยมั้งนะที่ตบหัวตบหยังทื่อนั่นน่ะ ประมาณนี้แหละ ลงมาต่อยเลย
เบื้องต้นแม้จะมีภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นใบหน้าถือว่าชัดเจนมากนะคะ
แต่ตำรวจก็ยังหาตัวเจ้าของรถเบนท์หรือว่าผู้ชายคนนี้ที่เป็นคนเกาะเหตุไม่เจอ
เพราะพอซูมทะเบียนเข้าไปที่ทะเบียนรถน่ะภาพมันแตกอะค่ะอืม
กล้องมันมันจับได้ไม่คมชัดพอก็เลยไม่รู้ว่าทะเบียนเป็นทะเบียนอะไรนะคะ
แต่ว่าหน้าเนี่ยก็เห็นได้ชัดเจนเบื้องต้นก็จะต้องไปดูกล้องวงจรปิดจากบริเวณใกล้เคียง
หน่วยงานเทศบาลหรือกล้องคนอื่นที่อาจจะจับทะเบียนของรถคันนี้ได้ชัดเจน
เพื่อจะได้ตามตัวมาแล้วก็อาจจะมีการส่งคลิปต่างให้ตำรวจพิสูจน์หลักฐานวิเคราะห์อย่างละเอียดอีกครั้งนะคะ
เอาเป็นว่าคุณผู้ชมดูข่าวนี้อยู่ใครที่เอ้ยผู้ชายขับเบ้นคนนี้รู้จักอะ
จำได้เป็นคนระแวกบ้านเป็นเพื่อนเป็นคนรู้จักหรืออะไรยังไง
ฝากไปบอกเขาด้วยก็แล้วกันนะคะว่าให้มารับทราบข้อกล่าวหากับพนักงานสอบสวนที่สถานีตำรวจภูธรหนองสองห้องด้วย
ความผิดก็คือทำร้ายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายหรือจิตใจ
ซึ่งโทษเนี่ยต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสองปีหรือปรับไม่เกินสี่พันบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
ดูอยู่แล้วรู้จักไปบอกเขาหรือถ้าคุณดูอยู่ก็ไปติดต่อ
คุยกับเจรจากับตำรวจที่สภที่ขอนแก่นกันด้วยนะคะที่หนองสองห้อง สภหนองสองห้องนะฮะ
ก็น่าจะรู้ข่าวตัวเองแล้วล่ะป่านนี้ ครับ มันก็ดังอยู่นะ